ดูเรื่องของคุณพิธาเมื่อวานนี้นะครับใจปั้มตบโพะ
เปิดร้านอาหารหรู เชสมิลินนะครับย่านสุโขทัยนะครับ อ่า
หารือกับพักการเมืองหกพักเป็นครั้งแรกคุณผู้ชมเป็นครั้งแรก
แล้วเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีข่าวดีมีมาอีกคือตอนตอนเข้าไปเนี่ย
มีข่าวว่าเพิ่มอีกพักหนึ่ง แล้วก็ตอนหลังมีเพิ่มอีก
ก็กลายเป็นตอนนี้สามร้อยสิบสามเสียงแล้ว
บอกว่าพร้อมพร้อมจัดตั้งรัฐบาลไปดูบรรยากาศก่อน
พิธาลิ้มเจริญรัฐพาออกมา
หัวหน้าพักเก้าไกรนี่คือที่หน้าร้านอะไรนะดอม
ใช่แล้วก็เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสด้วย โอ้โห
ผมเคยไป เคยไปร้านข้างๆเป็นตามสั่ง เฮ้ยจริงป่ะ
อร่อยเลย เออ เออ เออดอม เอาเอาข่าวดีกว่าพี่เบิร์ต

ก่อนหาลือครับนายพิธากับแกนนำมายืนจับมือกันแบบนี้
หัวหน้าพรรคประชาชาติหมอชนน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายพิธานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณหญิงสุดารัตน์
เกยุรพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและนายกัณวีเลขาธิการพรรคเป็นธรรมครับยืนสาม

ประกาศให้โลกรู้ว่าเรามาคุยกันแล้วนะจ๊ะ
เราจะจัดตั้งรัฐบาลกันแล้วนะจ๊ะนะครับซึ่งบรรยากาศระหว่างการหารือ
เขาสังเกตกันว่าโอ้โหทุกคนมีรอยยิ้มมีการหยอกล้อพูดคุยกัน
เหมือนประหนึ่งรู้จักกันมานานแล้ว อ่านี่แหละครับมันก็หอมหวานแบบนี้
คือผู้สื่อข่าวพยายามถามพยายามหยอกแบบถามหยอก
จะเอาบรรยากาศเขาว่างั้นเถอะแหมนี่เหมือนมาสู่ขอกันเลยนะ
เหมือนก้าวไกลเป็นเจ้าบ่าวโอ้โหถ้าเจ้าสาวห้าคนถ้าเป็นคนมันวุ่นวายเลยนะ
แต่ถ้าเป็นรัฐบาลก็พอใช้ได้ นะหมอชลน่านบอกไงไหมหมอชลน่านบอกค่ะ อ่า
โอ้ยนี่เจ้าสาวเขินแก้มแดงหมดแล้ว แน่ชื่นมื่นฮะชื่นมื่น อ่า
โดยนายปิยบุตรนะครับกล่าวกับผู้สื่อข่าวบอกว่ามากินข้าวเท่านั้น นะ ค่ะ
เย็นยังฟ้ายังไม่มืดจนมืดหนึ่งทุ่มครับนายพิธาเดินลง
มาส่งคุณหญิงสุดารัฐนะครับที่ท่านกลับก่อนบอกติดธุระส่วน
ตัว ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันนะ ไม่มีอะไรมาก บอก เออ
เพียงว่าสาเหตุที่เลือกร้านนี้เพราะว่าเชฟมิลินเนี่ยนะครับ
คือเมื่อก่อนตอนอยู่สภาก็เคยมากินร้านนี้สองครั้ง
นะครับแล้วก็ร้านที่อยู่ร้านนี้มันอยู่ใกล้สภาด้วยนะครับ
ไม่ใช่ร้านไออาหารตามสั่งใกล้ๆแบบที่ดอมไปกินนะครับเออก็จึง
มากินร้านนี้กันไม่ได้รู้เรื่องประวัติด้านการเมืองอะไร
มีนัยยะแอบแฝงอะไรหรอกนะเมนูที่เลือกก็เอาตามที่ทางร้าน
เขามีแหละส่วนจะนัดกินข้าวกันอีกไหมเนี่ยนะคุณพิธา
บอกว่ามันอยู่ที่เวลาและโอกาสนะครับหลังการหารือกันประมาณ
สักหนึ่งชั่วโมง นายกัณวีสืบแสงเลขาธิการพรรคเป็นธรรมก็เดิน
ทางกลับแล้วออกมาก็มาบอกข่าวดีด้วยนะบอกข่าวดีของพรรค
ร่วมรัฐบาลบอกการหารือราบรื่นไม่มีปัญหาเรื่องการเรื่องทำ
ข้อตกลงอะไรเท่าที่ทราบขณะนี้มีพักการเมืองตกลงมาร่วม
เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอีกสองพรรค คือหนึ่งพลักเอ่อพลักพลักเลยพรรคสังพลังสังคมใหม่ อันนี้
ทีนะพลังสังคมใหม่ และอีกพักหนึ่งที่ผมกับดอมจะไม่ลืมชื่อ
เขาคือพรรคเพื่อไทยรวมพลัง เออจำจำฟอนต์โลโก้พรรคเขา ที่อุบลไง
ได้ไหม โอ้โห แม่เหมือนมาก จำได้พอทอลอ เหมือนจริงแล้วก็แล้วก็กวาดไปสองที่
คือคือเลยเดาได้เลยว่าใครประสานพักนี้มาให้ร่วมรัฐบาล
นะครับซึ่งจำนวนเสียงจากแปดพรรคเนี่ยก็ทำให้ขณะนี้จากเดิม
ใช่ไหมตอนนี้สามร้อยสิบสามเสียงแล้วขณะที่นายพิธากล่าวสั้นว่า
ตกลงร่วมกันวันนี้ครับวันนี้นักข่าวต้องไปกันอีกแล้วแถว
ปทุมวันละมั้งเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งครับสิบนาฬิกาเขาจะแถ
ลง ท่าทีการจัดตั้งรัฐบาลนะครับหลังจากที่คุยกันครั้งแรก
เอาล่ะรอดูว่าจะเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวรอดูโอกุระเพรสทีฟ
วันนี้ตอนสิบโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นวันนี้ทางก้าวไกลเขาจะไปขอบคุณ
พี่น้องชาวนนทบุรี เพราะว่าก็กวาดมาสีส้มทั้งจังหวัดเหมือน
กันช่วงประมาณเย็นๆนะคะเดี๋ยวรอตามกันได้แต่เอาจริงเมื่อกี้พี่เบิร์ตพูดถึงพี่เบิร์ตพูด
ถึงเอ่อเรื่องที่ร้านนี้ใช่ไหม จริง ๆ ร้านนี้เนี่ยเขาก็มีที่มาที่ ครับ
ไปเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปปีสามหนึ่ง ยุคยุคชาติ
แล้วเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกร้านเป็นร้านอาหารไทย ร้านเอ่อ ครับ

เป็นร้านอาหารอาคารเจ้าพญาเก่าอายุเป็นร้อยปี
แล้วก็เนี่ยถึงบอกว่าถึงแม้ว่าคุณพิธาบอกว่า

แต่พอย้อนไปดูประวัติย้อนหลังอ๋อเขาก็มีที่มาที่ไป
ช่วงข่าวเช้าเขียวเรามีข้อมูลของร้านนี้ให้ด้วย
ว่าอะไรน่ากินนะ ค่ะ รอติดตามกันแต่ละเมนู

อ่า แหลมนะแหลม แหลม ทีนี้ ใช่ ใช่